วัดบุรีรำเหตุการณ์นี้มันเกิดจากความช่วยของผู้รับเหมาที่ทำงานแล้ว
เอากองดินไปกองอยู่กลางถนน
ไม่มีป้ายเตือนไม่มีกลวยเตือนไม่มีไฟเตือน
น้องผู้หญิงเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีขี่รถกลับบ้านก็ไม่เห็นสิ
ชนโครมตัวลอยตกลงมากระแทกพื้นหมดสติเลือดกบปากปัสสาวะราดกางเกง

เพราะว่ามันสาหัสมากแล้วดูกองดินสิ

มีก้อนหงก้อนหินก็เนี่ยออกมาเต็มไปหมดเลย

ไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์ชนกองดิน
บนถนนสี่เลนสายบุรีมรำสตึก

ทางเข้าบ้านโคกวัดที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำครับคุณผู้ชม
ผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายคือนางสาวลักษดาปานทองอายุสิบเจ็ดปี
นอนหมดสติเลือดกบปากคุณผู้ชมแล้วก็ด้วยความที่บาดเจ็บสาหัส
แล้วก็น่าจะเป็นอารามตกใจก็ปัสสาวะราดกางเกงไป
แล้วก็สุดท้ายมีคนไปเจอแล้วก็แจ้งกู้ภัยมานำตัวส่งโรงพยาบาล
ทะเบียนสองกไก่วแหวนหกเจ็ดสองแปดชนบุรีของน้องที่บาดเจ็บก็ล้มอยู่ข้างๆนะครับ
นายพิชัยมอนรำอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหตรงนี้นะ
จะมีเครื่องจักรของผู้ระเหมาก่อสร้างเข้ามาขุดดินมาทำท่อระบายน้ำ
เยอะแยะมากมายตอนกลางวันอะนะชาวบ้านพยายามระวังระวังมาตลอด
แต่ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดจนมีคนขี่รถไปชนกองดินจนบาดเจ็บแบบนี้
เท่าที่สังเกตเนี่ยอันนี้ชาวบ้านบอกนะผู้รับเหมาว่าช่วย
ทำตรงไหนนะเสี่ยงตรงนั้นไม่ได้มีการแจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรล่ะทำเลยนะฮะโดยเฉพาะเคสนี้
กองดินเนี่ยขุดขึ้นมากองเอาไว้สูงขนาดนี้ไม่มีสัญญาณไฟเตือนไม่มีกลวยเตือน
ไม่มีป้ายเตือนวอนเลยนะผู้รับเหมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
เส้นขอบที่รถจักรยานยนต์วิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ล้ำมากินเส้นมาเกือบเลนหนึ่งเลยครับ
ครึ่งเลยครับ แล้วก็กลวยเขาตั้งเนี่ยประมาณเนี้ยครับ
ตั้งแบบนี้ครับ ตั้งชิดๆตั้งใกล้ๆเลยครับ
กลวยตัวนั้นนะครับผมเป็นคนยกออกไปครับนั่น
ยกออกไปนู่นครับ เขาตั้งตรงเนี้ย ตั้งชิดมากเลยครับ ค่อนข้างอันตรายครับ
สุดท้ายเดือดร้อนถึงกำนันสิครับกำนันเชิดศักดิ์
เอาดินออกจากผิวการจราจรก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันมืดเนอะ
เดี๋ยวรถมาชนซ้ำอะไรซ้ำนะฮะอันนี้ก็แก้ไขในเบื้องต้น
แต่สุดท้ายแล้วก็วิงวอนเนอะผู้ระเหมาก่อสร้างต่างเนอะ

ถ้ามันมีกองดินอุปกรณ์อุปกรณ์ก็เอาป้าย
หรือว่าเป็นกลวยอะไรไปตั้งแจ้งเตือนชาวบ้านเขาหน่อย
ใช่ค่ะรวมทั้งรับผิดชอบคนเจ็บด้วยหน่อยแล้วกันนะ คะ นะครับ อืม